กูพูดให้กูพูด
พร้อมแล้วครับ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวทำอัลบั้มร้องไห้ให้เลยนะ พร้อมไหมครับ วันนี้ กำลังจะรดน้ำศพ ขออนุญาตเบาเสียงนิดนะครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ ครับ ครับ

เราก็ไปกันที่โรงพยาบาล

โมงไปรับพ่อมาที่นี่ครับ
ลูกๆก็อยู่กันพร้อมหน้าเลย

กลุ่มที่รู้จักสนิทสนมกันก็มาด้วย

มหรสพมีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรก็อย่างที่ที่เห็น
กันนะครับใช่ครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยกับพี่ๆน้องๆทุกคนที่ให้ความสน
ใจคุณพ่อแล้วก็ใส่ใจที่จะใส่ชุดสีชมพูมาเพื่อเป็นการตอบสนองในนโยบายของพ่อเองที่แกอยากให้เป็นแบบนี้
รู้สึกแบบว่าทุกคนตื่นเต้นแล้วก็ เออ มันเหมือนมีปรากฏใหม่อะไรไม่รู้
บางอย่างที่เขาแบบรู้สึกว่าเออดีนะมันเป็นตัวของ ตัวเองอืม
ขนาดพ่อเสียไปแล้วแกยังสร้างความสนุกสนานให้กับทุกคน
ให้ทุกคนมีรอยยิ้มเราแค่นี้เราก็รู้สึกปลื้มใจแล้ว ที่ที่ที่ผ่านมานะคะ อืมครับ
ตอนนี้ที่เราใส่สีขาวกันอยู่เนี่ยเพราะว่ามันไปอยู่ช่วงพิธีกรรมที่ไปรับพ่อมา
แล้วก็ช่วงพิธี รดน้ำเราก็ เราก็ใส่ขาวก่อนเดี๋ยวช่วงเย็นก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูกันหมด
เหมือนที่พ่อบอกไว้ครับอะ
ต่อต่ออ่าอ่าอ่า คือ
ก่อนค่ะ มีอะไรที่พ่อดมฝากฝังไว้หรืออยากให้ทำอะไร สั่งอะไรไว้ไหมครับ
สียนะ เหมือนแกไม่คิดว่าแกจะไปเหมือนกัน ครับพูดทีเล่นที

น้ำเกลืออยู่ที่โรงพยาบาลก็รับมุ

ก็รับน้องจอยไปเขาก็ร้องเพลงคู่กัน มันเหมือนกับแบบว่าแม้แต่ในขณะที่

เพราะเราทำให้ที่พ่อชอบ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยทำในสิ่งที่พ่อชอบ
เพราะว่าเรารู้ว่าเรารู้คนลูกรู้ว่าพ่อชอบ
อะไรชอบชอบลิเกพ่อชอบดนตรีนะฮะพ่อ

เมียเยอะ ครับผม นะฮะ แต่พี่ก็พย อันนี้ แล้วทำไมไม่
เออเนอะไม่มันไม่ไหวแล้วไงมันพอละพอละ
ก็แม่หนึ่งนี่แม่สาม อ้าวเดี๋ยวแม่หนึ่งยกมือ อันนี้อันนี้แม่

เลย โทน แม่ได้กระเทียม แล้วก็

สิบห้า ทีเนี้ยคนที่สิบห้าอยากให้ปรากฏตัวถ้า สิบห้า

นะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่พ่อจำได้ไม่ได้ ไม่แน่ใจ อ๋อ หรือว่าแต่พี่มั่นใจว่าพ่อไม่หลง หนูมั่นใจเลยว่าพ่อไม่หลงพ่อจำได้ แต่เขาจะปรากฏตัวหรือเปล่าไม่รู้ มีจริง เชื่อใจ มีจริงๆเหรอ แต่ถ้าเกิดเขาบอก ถ้าถ้าเกิดขอมาแบ่งสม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

เป็นการสัมภาษณ์ที่มีสาระมากนะครับ

เอาห่วงแน่ๆไหมเพราะห่วงสตาร์ทรถครับ

พ่อเขาห่วงมากเพราะแกไปอยู่โรงพยาบาล
ให้ไปสตาร์ทรถแล้วก็ล้างรถให้แกด้วย

พ่อเป็นคนที่รักรถมาก รักรถมากกว่าลูกกว่าเมียอีก ลูกเมียไปหยิบรถเขานี่ไม่ได้เลย เขายืมเขาไม่ได้ แจ๊ดไปยืมไปยืมแล้วพ่อว่าไง ใช่ครับ ไม่ให้ใครยืม ยืมรถพ่อแจ๊ดไปยืมเขา ไม่ให้

ไว้ครับ เก็บ ครับ เก็บไว้ เก็บไว้จนกว่าเราจะขายอะ พี่น้องมีหลายคนอะพ่อมีแบบว่าคำสอนของพี่น้องไหมว่าจะต้องแบบรักกันยังไงด้วยความที่พี่น้อง เอ่อพ่อไม่ไม่ได้

แต่พ่อจะมีสอนเรื่องการดำเนินชีวิตมากกว่า
แล้วก็โอ้ยโอ้โห เดี๋ยว ใช่ครับ ใช่ แล้วพ่อสอนอะไร พ่อสอนให้รักกันเอาไว้ แบบว่าคอยจะเตือนกันอยู่ตลอด บางทีพอเราพอเราจะไม่รักกันเราต้องเตือนกันแล้วต้องรักกันไว้นะอะไรอย่างเงี้ย เรามีกันอยู่แค่นี้ แค่นี้นี่ก็ไม่เยอะแล้วนะ ใช่ ที่ที่เราไม่ทะเลาะกันเนี่ยเพราะว่าพ่อไม่ได้ทิ้งสมบัติอะไรไว้ให้ ใช่ก็มีมี
รองเท้ายี่สิบคู่ มีรองเท้า ฝันเหรอฮะ ฝันเห็นบ้างไหมคะ
ยังตอนนี้ยังไม่มีใครอยากปั่นนะ ครับยัง ยังฮะ
น่าเศร้าไปเขาจิตตกเพราะเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไร เพราะฉะนั้น ก็จะชวนแกเล่นเล่นมุกเล่น อะไร ต่างๆ ให้นึกถึงอะไรเนี่ย ใช่ อืม คุณเล่น ครับ ใช่ และอย่า โดยเฉพาะ พี่จุ ถ้าใครจะร้องไห้ก็ต้องเดินออกไป เลย คุณอย่ามาร้องไห้เขา เห็น อ่า

ร้องไห้เหรอ เครียดเรื่อง ผัวแล้วก็ เครียดเรื่องผัวมาลงกับพ่อ จิตใจอ่อนไหว ครับ อ่านะครับ ก็อยากให้คนมี ไม่เอาสิ ครับผม
เราไปด้วยไม่ใช่ว่าเออพ่อตายแล้วเรามาเฮฮาครับ
ไม่ใช่นะฮะลึกๆมันก็มีการสูญเสียเหมือนกัน ครับ ลึกๆทุกคนมีความสูญเสียแต่ บ้านเราเป็น

แบบนี้พี่น้องก็จะคุยเล่นกันอย่างนี้คุยกับพ่อก็แบบ
นี้เราจะอยู่กันแบบนี้ ไม่เคยตีใคร พ่อไม่เคยตีลูกอะ
ครับ แล้วไม่ไม่เคยตีใคร ไม่เคยดุ
วิญญาณพ่อเนี่ย แล้วแล้วอาจจะเป็นเผาหลอกก่อน ครับผม เฮ้ยน้องเขาเห็นเหรอทำไมเราไม่เห็น ก็สัมภาษณ์ไปแล้วชุดหนึ่ง คุย
แล้วเรียบร้อยแล้ว คนนี้คนนี้ที่เป็นคนที่คุกคีกับพ่อมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่อยู่มีคนทักบ่อยไหม
สวยมาก นี่อย่าว่าแต่คนอื่นเลยนะคะ บางทีพวกเราเนี่ยยังหลงกันเองเลยมีตกใจหันไปอ้าวนี่พ่ออ้าวไม่ใช่หรอไม่ใช่
เอาเป็นว่า ในบริเวณ สลัวสลัว

ไป อย่าไปเดินเพ่นพ่านนะ
มืดมืดที่ตกใจได้ กำหนดการ กำหนดการเป็นยังไง่ บ้าง เอ อ ถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับ แล้วก็สามสิบเผานะครับ เผาวันที่สามสิบ สามสิบ
ใช่ถูกต้องค่ะ ฮะใช่ป่ะ ใช่ใช่มั้ยใช่ไหมไม่ไม่แน่ใจอะไม่แน่ใจเพราะสมองไม่ค่อยดีอ่า ใช่ อยากบอกอะไรกับพ่อโดมบ้างคะตอนนี้ อยากบอกอะไรกับพ่อบ้าง บอกอะไรดี บอกอะไรดีอะ บอกมาเยอะแล้วนะผมว่าก็ไม่รู้จะบอก ครับผม เราบอกมาเยอะแล้วครับ พวกเราแค่ภูมิใจครับ อยากบอกว่า
ครับ แล้วบอก ตอนนี้ไม่ได้แล้วโทรศัพท์พ่อปิดเครื่องแล้วด้วยครับเราไม่ได้ ลูกพ่อ นะ อ้าวเนี่ยให้เขาพูดหน่อยด้วยยังไม่ได้ แกะจะบอกว่า ว่าไง อะ อะมา บอกว่าว่า
แล้ว ก็เป็นเป็นลูกคนหนึ่งที่ว่าเป็น ตกไกลต้นมากที่สุด
เป็นไปทำงานไปเรียนอะไรเงี้ยเหมือนเหมือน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

สุดท้ายมีอีกเรื่องครับ ไมค์อันนี้มาอยู่กับผมได้ไงของใครอะ อ๋ออ่า นี่ก็เป็นนักดนตรีอีกคนหนึ่ง ไม่เดี๋ยวคนนี้ก็อย่าอย่าคิดว่าคนข้างบ้านนะอ้าวอันนี้ก็เขาก็เป็น ลูกพ่อเหมือนกัน ชายเอ่อเล่นเล่นดนตรีครับ ก็ภูมิภูมิ
ใจครับที่ได้เกิดเอ่อเป็นลูกพ่อพ่อเป็นต้นแบบครับ แค่นี้ครับ ถามพ่อยังพ่อพูดยัง นี่ไงเนี่ยพ่อสั่งสั่งให้เราพูดกันอย่างนี้ ต่อไปนี้เราก็คือจะสืบสานการมอบความสุขให้กับ ผู้ชมอย่างนี้ต่อไปใช่ไหมคะ ใช่ ต่อไปครับ ครับ
ต่อไป ใช่ครับ ขอบ ค่ะ
อ้าว ถามว่าใช่ไหมคะก็ใช่แล้วอะ ใช่

โอเคครับ

อะใครอะ